ส่วนอีก๒คน๒คนนี้เขาก็ทำความดีเหมือนกันคุณพี่บุ๋มปนัดดากับพี่แคนดี้รากแก่นตอนนี้ที่บอกว่าเขาทำความดีคือเขาเปิดบริษัท๑๓ถ้ำหลวงจำกัด
ต้องเล่าให้ฟังก่อนคือเขาเปิดบริษัทเพราะเขาบอกว่ามันมีปัญหาคาราคาซังต่างเยอะแยะมากมาย
ก็เลยขึ้นเหนือไปเลยไปทำพิธีไหว้เจ้าแม่นางนอนก่อนนะคะ
ที่วัดพระธาตุดอยวาวอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายเลย
ซึ่งก็จะร่วมกับผู้ปกครองของน้องสิบสามคน
เพื่อเป็นการรักษาสิทธิประโยชน์น้องสิบสามหมูป่าที่ติดถ้ำเนี่ยค่ะ

ถ้าหากใครจะติดต่อน้องไปแสดงตัวที่ไหน
ไปออกงานยังไงทั้งในและต่างประเทศ
ทั้งหมดนี้ต้องมีค่าใช้จ่ายนะคะคุณ
จะสร้างหนังจะให้ไปเล่นหนังอะไรต่างก็ต้องติดต่อผ่านบริษัทเท่านั้น
เหตุผลเพราะว่าที่ผ่านมาเขาบอกเขาเข็ดเหลือเกิน
กับการที่ทำงานร่วมกับหน่วยงานที่ไม่ได้เหลียวแลเท่าที่ควรค่ะ

เพื่อในการดูแลสิทธิประโยชน์ของเด็กๆนะคะแล้วก็การรับงานต่างๆ
ดังนั้นจากวันนี้เป็นต้นไปนะคะก็คือในการติดต่องานประสานงานต่างเนี่ย
กรุณาผ่านบริษัทสักนิดนึงนะคะเพื่อเราจะได้ดูแลเด็กอย่างเต็มที่
วันนี้แคนดี้กับแม่บุ๋มก็มาทำหน้าที่แทนทุกคนดูแล
อย่างที่บอกว่าเฝ้าดูเขาเติบโตเป็นคนที่ดีของสังคม
วันนี้เรามาดูแลเขาแล้วนะคะก็ จะทำให้ดีที่สุด
และแน่นอนคุณผู้ชมพอมีข่าวออกมาแบบนี้
มันก็ต้องเกิดกระแสดราม่าตามมาแบบรวดเร็วทันใจมากจริงนะคะ
คือมีชาวเน็ตบางกลุ่มเขาออกมาคอมเมนต์ไม่เห็นด้วยกับการกระทำของทั้งคู่
แล้วก็ยังคงดูแลต่อเนื่องจนถึงทุกวันนี้
ไม่ได้เป็นการทำกระแสไม่ได้ตามกระแสแล้วก็หายไป
แล้วก็ยังมีท่านววชิระเมธีที่บอกว่าให้มาช่วยดูแลด้วย
งานบางส่วนที่น้องต้องทำร่วมกับต่างประเทศเอ่ยอะไรเอ่ยแบบนี้มันก็มีเยอะ
พี่บุ๋มบอกเพลียที่จะต้องมานั่งอธิบาย
ขอช่วยดูแลน้องอย่างเงียบต่อนะคะ
ขอทำงานงดดราม่าตามสไตล์ของพี่บุ๋ม
นี่เขาชี้แจงอย่างเป็นทางการผ่านไอจีตัวเองนะธรรมดา
คือจริงคนเขาก็ไม่รู้ไงว่าพี่แคนดี้ดูแลน้องสิบ

ถูกต้องแต่ว่าก็คือตอนนี้ทำอย่างเป็นทางการ
เปิดบริษัทเลยจะได้ดูแลเรื่องสิทธิประโยชน์ต่างของน้องสิบสามคน
ก็ทำเพื่อน้องนั่นแหละนะคะคุณผู้ชม
เพิ่งดราม่ากันเขาไม่ได้ทำอะไรที่ยังไม่ดีนะ